ท่าน ที่ติดตามเรื่องของหมอแสงหมอเทวดาที่ผลิตสมุนไพรแจกฟรีนะครับ
เป็นยาสมุนไพรแจกฟรีกับผู้ป่วยเป็นมะเร็ง

หมอแสงก็อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ
แต่มันก็มีข้อติดขัดอยู่เรื่องหนึ่งก็ทาง
กรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่า
ทั้งตัวหมอแสงเองแล้วก็ยาของหมอแสงเนี่ย

หมอแสงก็ส่งเอกสงค์เอกสารมาขอขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้านนะครับ
แต่ว่าล่าสุดทางกรมการแพทย์แผนไทย
และการแพทย์ทางเลือกบอกว่าก็ยังขึ้นทะเบียนให้ไม่ได้

หมอแสงบอกไม่เข้าใจว่าทำไม
ถ้าขึ้นทะเบียนให้ไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวไม่แจกยาแล้วดีกว่า

บอกจะขอสูตรยาไปผลิตยาอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้นายแสงชัยแห่เลิศตระกูลหรือว่าหมอแสง
บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ถึงได้ให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่รับรองให้ตนเป็นหมอพื้นบ้าน

ทั้งที่ตนก็ส่งเรื่องขออนุญาตเป็นหมอพื้นบ้าน
ไปตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ส่งเรื่องไปหลายครั้งเรื่องก็เงียบ
จนมีการขอเอกสารเพิ่มเติมมา

ตนก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมไปให้ครบหมดแล้ว
แต่ทำไมถึงยังออกมาให้ข่าวว่าเอกสารของตนยังไม่ครบ

อยากจะทราบว่าท่านอธิบดีต้องการอะไรที่ให้ข่าวแบบนี้

เพราะว่าตนอดหลับอดนอนทำเพื่อประชาชน
ซึ่งประชาชนก็มีความหวังว่า
ถ้าตนได้ใบอนุญาต
เป็นหมอแผนไทยได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว

ตนก็จะได้ทำยาสมุนไพรรักษามะเร็งมาแจกอีก

ยังเรื่องมากอยู่หมอแสงบอกอย่างนี้เลยนะ
คิดว่าเดือนมีนาคมก็จะไม่แจกยาแล้ว
แล้วออกข่าวอย่างเงี้ยผมเสียใจ ผมอดหลับอดนอนทำเพื่อประชาชน ประชาชนทุกคนยิ้มมีความหวัง ว่าเดือนมีนาคมได้รับยาเหมือนเดิมแน่ ถ้าอย่างนี้กำกวม
ไปดึงไปดึงมาอย่างนี้ ผมคิดว่าเดือนมีนาคมไม่แจก หลังวันที่ ยี่สิบ กุมภาจะรู้ว่าผมจะทำหรือไม่ทำ อ่าปกติ
ที่หมอแสงก็มีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่นะ

ชาวบ้านที่จะมารับต้องไปลงบันทึกประจำวันก่อน
ว่าเออถ้าเกิดอะไรยังไงขึ้นก็
ถือว่าเป็นความสมัครใจเองที่มารับยาสมุนไพร

ทุกเดือนก็มารับกันครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้หมอแสงก็เลยฝากผู้สื่อข่าวไปถามอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยว่า
ต้องการให้ยาเบนจะอำมริตดังอยู่ตัวเดียวใช่ไหม

คือยาตัวนี้เนี่ยทาง กรมการแพทย์แผนไทยเขาก็ทำขึ้นมาเหมือนกัน

กลัวว่ายาของตนจะเป็นคู่แข่งใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหลีกทางให้ก็ได้
แล้วให้ประชาชนไปรับยาเบนจะอมริตที่กรมการแพทย์แผนไทยแทน
เพราะเห็นบอกว่ารักษามะเร็งได้
โดยขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งไปลงบันทึกประจำวัน

ขอให้รอฟังก่อนว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้
ว่าตนจะยังทำยาแจกหรือไม่ที่จะให้มารับเดือนมีนาคมเนี่ย หรือกลัวผมเป็นคู่แข่งกับเบญจอมฤต ผมไม่ได้หลีกทางและหยุด ให้ประชาชนไปรับที่กรมการแพทย์นะครับ
ไม่มีเบญจอมฤตรักษามะเร็ง ก็ไปประชาชนไปเอาที่กรมการแพทย์ ผมจะได้หยุดหลีกทางให้นะครับ ฝากบอกอธิบดีด้วยต้องการอะไร ปลัดก็รับปากแล้วปลัดกระทรวง สาธารณสุขก็มารับปากกันแล้ว ไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนวุ่นวาย
เอ๊ะ มันออกข่าวคนละทิศละทางอย่างนี้จะต้องการอะไรผมถามแค่นี้แหละ
ถ้ายังเป็นแบบนี้หลังจาก ยี่สิบ กุมภา
ผมจะต้องเริ่มผลิตยา ผมก็จะหยุด
หน่วยงานกรมกองกระทรวงไหนที่กินยากับผม
ผู้ใหญ่ที่กินยาก็ไปติดตามมาที่ไปขอยาอธิบดีกินแล้วกัน

คือหมอแสงเขาก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
จะเอาให้ถูกต้องก็มาขึ้นทะมงทะเบียนซะ

แต่พอส่งเอกสารไปแล้วไม่ได้สักที
อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยก็บอกใจเย็นหมอแสงใจเย็นก่อน

หมอแสงฝากผู้สื่อข่าวไปถามอธิบดีให้หน่อย
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามในแพทย์เกียรติภูมินะครับอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
ท่านก็ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่รับรองหมอแสงเป็นหมอพื้นบ้าน

ยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน

ธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยก็บอกว่าต้องเข้าใจแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน

การรับรองเป็นหมอพื้นบ้านอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
นั่นคือการยกย่องเชิดชูเกียรติไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้

เรื่องตัวยาสมุนไพรของหมอแสงเนี่ย
มันก็อีกเรื่องหนึ่งต้องแยกกันนะ

ไม่ใช่ว่าได้ใบรับรองเป็นหมอพื้นบ้านจากกรมการแพทย์แผนไทยแล้ว
แต่ตัวยายังไม่ได้ไปขอใบอนุญาตจากออย.

อันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะแจกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย